ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการเลือกตั้ง
เมื่อวานนี้ไต้หวันเขามีการเลือกตั้งนะคะ

เพราะว่าไต้หวันได้ประธานาธิบดีหญิงคนแรกนะคะ
นั่นก็คือนางไช่อิงเวิร์นนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่รับทราบข่าวว่าตนเองนั้นได้รับคะแนนเสียงท่วมท้
แล้วก็ชนะขาดลอยได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของไต้หวัน
ก็ออกมากล่าวประสัยด้วยนะคะ
โดยนางสาวไช่อิงเหวินวัย ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า
เมื่อวานนี้ขึ้นเวทีประสัยชัยชนะเลือกตั้งไต้หวัน
หลังจากที่ผลการนับคะแนนเลือกตั้งที่มีขึ้นเมื่อวานนี้
ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายได้คะแนนเสียงเกินกว่าร้อยละหกสิบค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เธอนั้นเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของไต้หวัน
โดยเธอบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าชาวไต้หวันได้ใช้บัตรเลือกตั้งในการสร้างประวัติศาสตร์การเมืองใหม่
สร้างให้ให้โลกเห็นว่าไต้หวันเป็นประเทศประชาธิปไตย
และประชาธิปไตยนั้นฝังลึกอยู่ในชาวไต้หวันค่ะ
นอกจากนี้ยังระบุด้วยนะคะว่าจะเดินหน้าปกป้องอธิปไตยของไต้หวัน

รวมถึงกระชับความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นและสหรัฐ
พร้อมกันนี้นะคะได้ขอบคุณสหรัฐและก็ญี่ปุ่นที่ช่วยส่งเสริมประชาธิปไตยของไต้หวันมาโดยตลอด
เพื่อร่วมการรักษาผลประโยชน์และก็กระชับความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการ
สุดนะคะก็รัฐบาลจีนออกมาแถลงข่าวระบุว่ายังคงยึดมั่นข้อตกลงระหว่างจีนกับไต้หวันเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตามนโยบายจีนเดียวและจะต่อต้านการแยกตัวเป็นเอกราชของไต้หวัน
หลังผลการเลือกตั้งของไต้หวันออกมาว่า
ประชาชนส่วนใหญ่สนับสนุนพักที่ไม่ต้องการพึ่งพาจีนแผ่นดินใหญ่

โดยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีจีนที่ดูแลกิจการไต้หวัน
เคยออกมาเตือนว่าให้ยึดมั่นนโยบายจีนเดียว
โดยที่จะไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังว่า
คุณค่าของสันติภาพและการพัฒนาหากมันได้ถูกริดรอนไป
อันนี้ก็เป็นความเห็นจากจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ